ที่นครนายกนะคะมีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นจากอากาศร้อนๆนี่แหละ
ใครจะไปคิดคะว่าอากาศร้อนจะทำคนเสียชีวิตได้เยอะขนาดนี้นะคะ
ที่นครนายกมีพ่อเท่าวัยแปดสิบสองปีค่ะ
ก็ตัดสินใจออกมาหวานปุ๋ยในนานนะคะช่วงประมาณสักบ่ายแก่

พ่อเท่าวัยแปดสิบสองปีคนนี้เป็นลมแล้วมันอยู่ในนาข้าว
พอเป็นลมลงไปปุ๊บหน้าทิ่มจมน้ำเสียชีวิตเลยนะคะ
เนี่ยค่ะใครเห็นก็ต้องแบบสะเทือนใจไปตามตามกันนะคะ
เพราะว่านี่คือลูกชายลูกชายวัยห้าสิบสี่ปี
นั่งกอดศพพ่อแน่นแล้วก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นเลยค่ะ
นายสุรินชื่นวงวัยแปดสิบสองปี
เป็นพ่อเท่าวัยแปดสิบสองปีที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้
โดยจุดเกิดเหตุอยู่กลางทุ่งนาในบ้านคลองตะเคียนในตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาค่ะ
ตามร่างกายของพ่อเท่าสุรินเนี่ยนะก็มีบาดแผลถลอกที่บริเวณแผ่นหลังแล้วก็แขนขา
ว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมงแล้วค่ะ
สะพ้ายผู้ตายว่าเกิดอะไรขึ้น เธอก็บอกว่าคือพ่อเนี่ยเป็นคนขยัน ร่างกายก็แข็งแรงต่อให้อายุ แปดสิบสอง ปีแล้วเนี่ยก็ยังเดินเหินสะดวกทำงงทำงานได้ พ่อเนี่ยมาเช่าที่ทำนาปรัง
วันนั้นพ่อออกมาหวานปุ๋ยในนาข้าวค่ะก็ใช้เครื่องพ่นแบบสะพายหลัง
แต่ทีนี้พอตกเย็นเอ๊ะก็ไม่เห็นพ่อกลับมาบ้านสักที
กับสามีเลยช่วยกันไปออกตามหาจนมืดค่ำค่ะ
มาเจอว่าพ่อเนี่ยนอนคว่ำหน้าจมน้ำอยู่ในนาข้าว
เครื่องพ่นปุ๋ยเนี่ยยังสะพายคาอยู่ที่หลังเลย
ก็รีบวิ่งไปดูเอาเครื่องพ่นปุ๋ยออกจากหลัง

จังหวะที่ผู้ตายเดินหวานปุ๋ยกลางแดดเนี่ย

แล้วด้วยอายุที่มากแล้วก็เลยอาจจะทำให้หน้ามืด
แล้วก็เป็นลมจนทำให้จมน้ำเสียชีวิตได้